ไปดูที่โคราชค่ะเป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องเศร้าจริงคุณผู้ชมค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เวลาซื้อขายแต่ละอย่างเราก็หันมาซื้อขายผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
ไม่เว้นแม้แต่ไก่ชนสุนัขต่าง
มีลูกค้าสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยสั่งซื้อไก่ชนสั่งซื้อสุนัข
ก็จะมีคนที่เขารับหน้าที่เป็นคนขนส่งไก่ชน
ส่งสุนัขไปตามบ้านของลูกค้าที่สั่งมาใช่ไหมคะ
ก็บรรทุกใส่รังนะเอาใส่กระบะแล้วก็ขับไป
ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะขับขับอยู่
ทำไมมันได้กลิ่นเหม็นไหม้เลยรีบจอดรถข้างทางค่ะ
แล้วลงมาดูคุณผู้ชม
ไฟมันลุกไหม้ขึ้นที่ท้ายกระบะแล้วโหมเร็วมาก
เขาคว้ารังไก่รังหมาออกมาได้แค่บางส่วน ส่วนที่เหลือโดนไฟคลอกตายหมดเลยค่ะ
สงสารมากคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพค่ะ
เข้าจังหวัดนครราชศรีมาก่อนถึงแยกไฟแดงตำบลดอนหวายในอำเภอโนนสูงนะคะ
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะไม่รู้จะดับยังไงจริงไฟมันลุกไหม้ท้ายกระบะหนักมาก
ลามมาจนถึงห้องโดยสารแล้วอะค่ะ
เป็นกระบะทะเบียนสองทพยหญิงเก้าห้าหกสองกรุงเทพมหานครสีบรอนซ์เงินนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทางเทศบันดอนหวายกับหน่วยกู้ภัยฮุกสาม๑
ก็ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลาม
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ค่ะ
ตรวจสอบดูปรากฏว่ามีไก่ชนแล้วก็หมาถูกไฟคลอกตายไปกว่า ห้าสิบ ตัวเลยนะคะ

เพราะว่ามันอยู่ในรังอยู่ในกรงมันออกไม่ได้

นายพาสกรเถื่อนชนาธิ์เป็นคนขับรถคันนี้นะคะ
เขาเล่าบอกว่าขับมาบรรทุกไก่ชนกับหมาเนี่ยประมาณร้อยตัวได้มาจากกรุงเทพ
ตระเวนส่งให้ลูกค้าที่เขาสั่งซื้อไก่ชนสั่งซื้อหมาทางออนไลน์
หน้าที่เขาก็คือขับส่งไปตามบ้านนี่แหละ
จังหวะที่ขับมาตามถนนมิตรภาพจะไปส่งสินค้าให้ลูกค้าที่ภาคอีสาน
อยู่อยู่ได้กลิ่นเหม็นไหม้มาจากหลังรถค่ะเลยรีบจอดรถแล้วลงมาดู
เห็นไฟไหม้ท้ายอย่างรุนแรงก็รีบคว้ารังไก่ชนกับหมาออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
แต่ไฟมันลามเร็วเขาคว้าออกมาได้แค่บางส่วน
อันนี้คือส่วนที่รอดแต่ที่ตายไปเนี่ยกว่าห้าสิบตัวนะคะ
แล้วไก่ชนเนี่ยตัวละพันหนึ่งถึงสองหมื่นบาทก็มีรวมแล้วมูลค่าความเสียหายเป็นแสนนะคะ
ตำรวจสพนสูงสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเป็นพัดลมดูดอากาศที่อยู่ท้ายรถเนี่ย
มันอาจจะช็อตหรือว่าอาจจะไม่ทำงานหรือทำงานผิดปกติก็เลยเกิดไฟไหม้ขึ้น
แล้วก็ไหม้ลามมาท้ายรถแล้วก็ลุกลามไปที่รังกระดาษใส่ไก่ชน
ทั้งไก่ทั้งหมาไฟไหม้ตายกันหมดเลยค่ะ
ก็เห็นใจนะคะ สงสารด้วยเหมือนกัน ค่ะ สุดวิสัยอะแต่ก็แบบสงสารจริง
ก็ต้องดูว่าเรื่องนี้ใครจะต้องรับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายนะคะ